หิวเดี๋ยวจะพาไปที่ที่หนึ่งที่เขาทำการเลี้ยงผี

รวบรวมเอาไว้แล้วเป็นเรื่องราวของความเชื่อเขาทำแล้วจะเป็นสิริมงคลมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลย
คุณผู้ชมครับเคยทำบุญกับศพไร้ญาติกันไหมล่ะครับ
วันนี้ตลอดข่าวของเราจะพาไปดูการทำบุญเลี้ยงอาหารกับศพไร้ญาติ
เพื่อส่งบุญส่งกุศลกัน จะมีการเลี้ยงอาหารกับศพไร้ญาติแบบไหนบ้าง
ไปดูกันเลยครับ
ไปดูการนำโต๊ะจีนเลี้ยงผีกลางป่าช้า
น่ากลัว
บรรยากาศโต๊ะจีนแบบนี้ไม่ได้เปิดปาร์ตี้เรียกเพื่อนมาแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งชาวบ้านก็ให้ความสนใจในการนำอาหารมาจัดเลี้ยงให้กับผีไร้ญาติจำนวนมาก
ให้แก่ผีรายญาติทั้งหลายนั่นแหละครับ
โดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมาแทบจะไม่มีคนมาทำบุญให้กับผีไร้ญาติเลย
แต่พอมาถึงครั้งนี้เมื่อสถานการณ์พร้อมเขาจึงจัดพิธีนี้ขึ้นมา
พอชาวบ้านรู้ข่าวต่างก็พากันนำอาหารมาร่วมกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
ซึ่งรูปแบบของการเลี้ยงโต๊ะจีนผีครั้งนี้ก็เป็นรูปแบบของงานเลี้ยงทั่วไปนั่นแหละครับ
แค่เราจะไม่เห็นใครมานั่งบนโต๊ะเลยแม่ถ้าเห็นแล้วก็ผมก็คงวิ่งคนแรกนะสิครับ
สุดท้ายแล้วไม่ใช่แค่เลี้ยงอาหารอย่างเดียวนะยังมีหนังกลางแปลงมาฉายจอยักษ์
เพื่อให้ผีเกิดการเพลิดเพลินสันทนาการ
แต่ว่าโตจริงครั้งนี้ถ้าใครอยากดูฟรีแล้วก็เรียนเชิญเลยนะครับแต่ผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับ
เพราะมันน่ากลัวขนาดนี้ผมไม่อยู่แล้วล่ะครับ
เรื่องต่อไปเราไปดูการเหมาหมูหันมาเลี้ยงผีกลางป่าช้า
นี่แหละครับเมนูหมูหันเลี้ยงผีกลางป่าช้าเธอคนนี้คือใครเธอคือครูขนมเทียนหรือผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ว่าสิริไว้
ดูสิครับเธอจัดเต็มกับเมนูเด็ดจานหรูอย่างหมูหันกว่าสามสิบตัว
มาย่างกันสดๆกลางป่าช้าแบบนี้เพื่อเสิร์ฟในการทำพิธีเลี้ยงผีไร้ญาติเลยนะครับ
นอกจากเป็นมิติใหม่ในการเลี้ยงผีรายญาติแล้วเมนูหมูหันก็คงจะทำให้คนส่งบุญอิ่มจิต
คนรับบุญอิ่มใจไปตามๆกันเลยนะครับแม่งานนี้ได้แต่ภาวนาให้บุญนั้นส่งถึงไวๆด้วยนะครับ
สาธุ และที่สำคัญหลังจากทำพิธีเชิญวิญญาณผีมากินอาหารแล้วก็เป็นเวลาที่หลายคนรอคอยรอยคอ
เพราะมีการจุดจุดจุดจุดทูบเสียงท้ายที่หน้าหลุมศพบริเวณเสาปูนที่สิบห้า
โดยชาวบ้านหลายคนก็นั่งรอจับจองเลขทูบที่เห็นเพื่อพร้อมที่จะนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึงนี้
เพราะเขาได้ยินเสียงล่ำเสียงลือว่างานเลี้ยงผีครั้งที่แล้วมีเลขรายปักให้โชคใครหลายคนไปเช่นกัน
สงสัยผมคงต้องไปลองกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ
แต่ขอหาพระสักองค์มาคล้องก่อนแล้วกันนะครับกลัวผีหลอกบ๊ายบายครับ